จังหวัดสมุทรปราการนะคะมีคนแจ้งว่า
ไปพบศพพ่อครัวอาหารญี่ปุ่นของโรงแรมแห่งหนึ่ง
นอนเสียชีวิตอยู่ในห้องพัก
แต่สภาพที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยคือพบเลือดเต็มพื้นห้องไปหมดเลยคุณ
น่ากลัวมากนี่คือที่เราขออนุญาตนะ
ย้อมสีเป็นสีดำนะแต่ที่คุณเห็นเป็นจุดหย่อมนี่เลือดทั้งหมดเลยนะ
เต็มห้องเลยและยาวไปจนถึงห้องน้ำด้วยนะคะ
ซึ่งจุดที่พบศพของ พ่อครัวรายนี้อยู่ในห้องน้ำ
แต่ตำรวจบอกว่ามันน่าสงสัยนะเลือดเยอะขนาดนี้

ตำรวจก็เลยคาดว่าน่าจะเกิดจากการดื่มสุราอย่างหนักแล้วอาเจียนออกมา

เยอะมากนี่แหละค่ะนี่น่าจะเป็นสาเหตุ
ก็คือการเสียเลือดมากจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้เองค่ะ
ตำรวจสพบางเสาทงพร้อมด้วยมูลนิธิร่วมกระตันยูไป

ไปพบศพผู้ชายเสียชีวิตอยู่ในห้องพักที่ตำบลศรีษะจราเข้ใหญ่
อำเภอบางเสาทงสมุทรปราการที่เกิดเหตุเป็นห้องพักนะคะ

ตรวจสอบพอเข้าไปในห้องกองเลือดกระจายเต็มพื้นเลย
และภายในห้องน้ำค่ะพอเข้าไปอีกในห้องน้ำ
พบศพนายถาวรนิโสอายุสี่สิบเจ็ดปี
สภาพเปลือยกายนั่งคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ที่ชักโครก
เลือดกระจายเต็มพื้นห้องน้ำเช่นเดียวกัน
ตรวจสอบตามร่างกายเบื้องต้น
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายไม่พบบาดแผลใด
คาดว่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงก่อนที่จะไปพบศพค่ะ
จากการสอบถามเพื่อนผู้ตายชื่อว่านายวิทยวัฒน์หล่อขุนไกร
เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าผู้ตายทำงาน
เป็นพ่อครัวอาหารญี่ปุ่นอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่ง
เป็นคนชอบดื่มเหล้าดื่มจัดด้วย
คืนก่อนเกิดเหตุที่โรงแรมมีการจัดงานเลี้ยงให้กับพนักงาน
เห็นผู้ตายดื่มเหล้าและดื่มหนักด้วย
กลับไม่ไหวคือช่วงนั้นคืออยู่ด้วยกันตลอด
กลับไม่ไหวเพื่อนร่วมงานต้องพามาส่งที่ห้องพัก

ถัดมาไม่เห็นผู้ตายไปทำงานที่โรงแรม

จับประตูดูอ้าวล็อกจากด้านใน
น่าจะมีคนอยู่ด้านในถ้าล็อกจากด้านใน
ก็เลยพยายามเคาะเรียกไม่มีเสียงตอบรับอีก
ก็เลยช่วยกันถอดบานเกร็ดข้างประตูมันเป็นบานเกร็ดไงคะ
อดบานเกร็ดออกแล้วก็ใช้มือล้วงเข้าไป
บิดประตูออกมา

เจอกองเลือดเต็มพื้นห้องไปหมดและเดินเข้าไปในห้อง
เจอนายถาวรผู้ตายนั่งความหน้าเสียชีวิต
อยู่กับชักโครกไม่สวมเสื้อผ้าด้วย
ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้ตายเคยบ่นให้เพื่อนฟังว่า
มีอาการปวดท้องที่ด้านขวาปวดมากเลย

อ่าพอดีน้องเสื้อเขาอะเขา
วันนี้ไม่ได้วันนี้ไม่ได้ไปทำงานแล้วน้องเข้ามาดู

พอเจอกองเลือดเนี่ย ก็ไม่กล้า

เลยบอกให้น้องอีกคนเข้ามาหาแล้วน้องอีกคนนึงก็พังประตูเข้าไปดู แล้วก็เข้าไปก็เห็นว่าเสียชีวิตแล้ว
เขาทำงานอะไรแล้วเขามีปัญหาอะไร

เป็นชนชอบดื่มเหล้าป่ะ?

แต่ก็ไม่มีปัญหาที่ทำงานแล้วก็

หลังจากเพื่อนผู้ตายมาส่งที่ห้องแล้ว

เพราะว่าสภาพศพที่ไปเจอคือไม่สวมเสื้อผ้าเนี่ยนะคะ
แต่ช่วงนั้นแหละช่วงที่จะเตรียมอาบน้ำ

แล้วมันออกมาเป็นริ่มแบบนี้คุณ

แล้วก็เลยกะจะเข้าไปล้างตัวในห้องน้ำ
แล้วก็อาเจนอีกครั้งที่ชักโครก

เจ้าหน้าที่นะคะจะส่งศพไปชันสูตร
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไป
เพราะว่าถือว่าจะต้องเป็นข้อมูลสำคัญนะคะ
ว่าเสียชีวิตจากอะไร
จากการดื่มสุรามากหรือจากโรคที่เป็นอยู่ก่อนหน้านี้

ปวดท้อง ปวดท้องที่ด้านขวาเกิดจากอะไรกันแน่นั่นนะคะ

ใช่นะทานให้น้อยลงปีใหม่แล้ว